เราไปดูบรรยากาศสดในตอนเช้ากันบ้างนะครับ
ที่บริเวณประตูห้าแล้วก็ตลาดกลางคลองหลวง

เจ้าหน้าที่ก็นำคำสั่งของเจ้าคณะจังหวัดปฐุมธานี

แล้วก็มีความพยายามในการที่จะให้พระ

ยกเลิกในการที่จะรวมตัวที่ตลาดกลางคลองหลวงนะครับ
ดังนั้นเช้านี้นะครับเราไปติดตามบรรยากาศกันหน่อย

ติดตามได้จากคุณอารยาโภจารายงานสด
มาจากประตูห้าวัดพระธรรมกายครับเชิญครับ
วันที่สิบแปดของการตรวจค้นวัดพระธรรมกาย
เพื่อตามหาพระธรรมชโยนั้นก็ยังคงดำเนินต่อไปนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ยังคงตั้งจุดตรวจจุดสกัด
และรวมถึงจุดคัดกรองพระสงฆ์ที่จะเดินทางมา
และที่สำคัญค่ะเช้าวันนี้มีการจัดกิจกรรม

บรรยากาศที่บริเวณตลาดกลางคลองหลวงฝั่งตรงข้ามประตูห้าวัดพระธรรมกายนะคะ
เช้าวันนี้ค่ะมีลูกศิษย์วัดพระธรรมกายนั้นเดินทางมาร่วมกิจกรรมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง
ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทางวัดจัดต่อเนื่องยาวนานค่ะ
โดยทางกลุ่มลูกศิษย์วัดนั้นก็ใช้วิธีการ จอดรถไว้ประมาณหนึ่งกิโลเมตร
นะคะแล้วก็เดินเท้าเข้ามาค่ะซึ่งก็ถือว่าไม่ไกลมากนัก
แล้วก็เดินมายังตลาดคลองหลวงเพื่อร่วมกิจกรรมค่ะ
ขณะที่ยิ่งสายนะคะตำรวจทหารก็ยิ่งตั้งจุดตรวจจุดสกัดค่ะ

เพื่อที่จะคอยอำนวยความสะดวกและดูแลรักษาความปลอดภัย
แก่ลูกศิษย์ที่เดินทางมาเนื่องจากว่ายังคงกังวลมือที่สาม
ที่จะเข้ามาก่อเหตุด้วยนะคะขณะเดียวกันค่ะ
ก็มีการเตรียมบรรยากาศในเรื่องของการดูแล
ทั้งการจราจรต่างด้วยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะในวันนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษ
รวมถึงสำนักพระพุทธศาสนายังทำการคัดกรองพระสงฆ์
ที่จะมาเข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรด้วยนะคะ
โดยให้พระสงฆ์นั้นแสดงบัตรสุทธิของวัดพระธรรมกายค่ะ
ถ้าหากว่าไม่ใช่วัดพระสงฆ์พระธรรมกายนะคะก็จะให้เดินทางกลับค่ะ
ขณะที่พันตำรวจเอกภัยศิษฐ์วงเมืองอธิบดี ดี เอส ไอ นั้นเปิดเผยนะคะว่า
มีการประเมินสถานการณ์ในทุกๆวันค่ะ
เพื่อที่จะทำการเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายนะคะ
แต่ว่าจะยังไม่แจ้งจุดหรือระบุพื้นที่นะคะว่าจะเข้าไปยังจุดใดค่ะ
ซึ่งหากว่ามีการแจ้งนะคะก็อาจจะส่งผลต่อการที่วัดนั้นจะระดมมวลชนมาเพิ่มนะคะ
ซึ่งการปฏิบัติงานนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะมีการตรวจค้นในทุกๆวันด้วยค่ะ
เรามาดูบรรยากาศสดๆในตอนนี้
ด้านหลังนั่นก็คือจุดที่เจ้าหน้าที่นั้นมีการคัดกรองค่ะ
ฝั่งที่อยู่ตรงกันข้ามกับจุดที่เรารายงานอยู่
ก็จะมีรถบัสของกลุ่มลูกศิษย์วัดพระธรรมกายนั้นเดินทางมา

และจะมีเจ้าหน้าที่ทหารนั้นคอยอำนวยความสะดวกเรื่องของการจราจรและการคัดกรองด้วยนะคะ
รถนั้นก็จะจอดแถวยาวไปจนถึงบริเวณคลองสามและคลองสี่
ที่อยู่ลำลูกกาตรงจุดนี้ด้วยค่ะ
บรรยากาศตอนนี้นะคะก็จะเห็นว่ามีรถนั้นค่อนข้างที่จะมาสมทบเป็นจำนวนมากค่ะ
ยิ่งสายนะคะกลุ่มลูกศิษย์วัดก็ยิ่งเดินทางมาสมทบค่ะ
และเมื่อสักประมาณสามสิบนาทีที่ผ่านมาค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่เองก็เริ่มตัดสัญญาณโทรศัพท์แล้วค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นไปแบบนี้ตลอดทั้งวันด้วยค่ะ
และทั้งหมดนี้เป็นบรรยากาศที่วัดพระธรรมกายนะคะ
อารยาโภจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดพระธรรมกายค่ะ